เรื่องแรกนะครับก็ก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบกันว่า
ผู้ช่วยผู้ฝึกศรนะครับทั้งสองชุดเองอยู่แล้วในการทำงานควบคู่กันไป
ของทีมชาตินะครับที่ทำงานร่วมกับทางอนุรักษ์ศรีเกิดแล้วก็ทศตวรรณศรีปานในทีมชาติชุดใหญ่ไปก่อนหน้านี้ ในเกมบอลโลกนะครับที่เล่นกับทางเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียแล้วก็มีการเดินทางไปสเกาเกมนะครับที่อินโดนีเซียนั้นเอาแพ้ให้กับทางมาเลเซียสองต่อสามแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับนิช
โนะในการทำงาน สำหรับหน้าที่ใหม่นะครับล่าสุดเนี่ยมีการแต่งตั้งนะครับให้อิสระศรีทโร เป็นผู้ช่วยในชุด ยู ยี่สิบสาม ครับซึ่งจะเริ่มผลงานในการทำทีมตั้งแต่ชุดซีเกมด้วยนะครับอย่างเป็นทางการเดี๋ยวจะมีเกมอุ่นเครื่องด้วยนะครับก่อนหน้านี้ซึ่งบอลชายจะเริ่มแข่งขันครับ วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนสำหรับซีเกมนะครับโค้ชราก็จะรับหน้าที่นำทีมฝึกซ้อมในช่วงของการเตรียมทีมชุดซีเกมซึ่ง ทับซ้อนกับชุดใหญ่โดยจะลงซ้อมนะครับในสนามหญ้าเที
เป็นหลักเพื่อสร้างความคุ้นเคยสำหรับการแข่งขันซีเกมที่ฟิลิปปินส์ขณะที่ตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับทีมชาติในรุ่น ยู สิบเก้า ปีที่ว่างลงนะครับจากการทำหน้าที่เดิมของเขาเนี่ยทางกาเลสโรมาโกซาผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคจะเปิดรับพิจารณาโค้ชนะครับที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนโค้ชระในรายการฟุตบอล จี เอส บี Bank Cup นะครับซึ่งก็เป็นรายการที่จะแข่งขันอุ่นเครื่องนะครับในรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี สิบถึงสิบสอง ตุลาคมที่สนามบุญญจินดารวมถึงศึก ยู สิบเก้า ชิงแชมป์เอเชียรอบ
คัดเลือกวันที่ สองถึงสิบ พฤศจิกายนที่กัมพูชาด้วยครับ ขณะที่อีกหนึ่งกระแสนะครับก็มีข่าวว่าทางโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยที่เคยทำหน้าที่รักษาการในศึก เอเชียนคัพนะครับแล้วก็ฟุตบอลคิงส์คัพ
นั้นก่อนหน้านี้นะครับก็ถูกให้พักงานนะครับก็คือลดบทบาทลงมา
หลังจากที่มีการแต่งตั้งอากิระนิชิโน
ที่ก่อนอันนี้มีโอกาสเดินทางไปดูเกมอยู่หลายสนามเหมือนกัน
แต่ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดก็ต้องรอการยืนยันนะครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่
แต่ที่แน่นะครับถ้าจบจากสมาคมนะครับในการยกเลิกสัญญากันจริงเนี่ย
เน้นย้ำกันหน่อยนะครับเรื่องของบอลโลกรอบคันเลือกครับ
ในโซนเอเชียนัดที่สามของทีมไทยจะเปิดบ้าน
เริ่มแข่งขันเวลาหนึ่งทุ่มแล้วก็จะเริ่มเข้าสัญญาณในการถ่ายแล้วสดวิเคราะห์เกมกันก่อนนะครับ
แต่ต้องรอการยืนยันนะครับวันเวลาแล้วก็สนามแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเหมือนเช็คมาน่าจะเป็นสนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนี่แหละครับ
ประชุมสรุปความคืบหน้าในการจัดการแข่งขันในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าครับ
ก็มีข้อสรุปว่าจะใช้ช้างอาริด้าจังหวัดบุรีรำแทนที่สนามสมโพธิเจ็ดร้อยปีเชียงใหม่
จากมีความพร้อมโดยรวมในเกณฑ์ที่ดีเหลือเพียงแค่การปรับบางส่วนเล็กน้อย
ส่วนราชมังคลากีฬาสถานได้มีการตรวจสอบในหลายส่วนเช่นกัน
โดยจะให้การกีฬาแห่งประเทศไทยยืนยันการปรับปรุงสนามให้แล้วเสร็จภายในต้นเดือนธันวาคม
พรุ่งนี้ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครับ
โดยมีเรื่องของการนำลายผ้าไทยที่รับความนิยมทุกยุคทุกสมัยมาผสมผสานกับลวดลายกราฟิกแบบร่วมสมัยให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนักกีฬาเปิดตัวกันเยอะมากนะครับ
มีวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับตัวแทนของนักฟุตบอลรวมถึงพัชรพลอินทนีนะครับแล้วก็มีนักวอลเล่ทั้งปลื้มจิตวิลาวันแล้วก็พิมพิชยากกรำเนี่ยนะครับ
รวมถึงดาราพระเอกหนุ่มนะครับอย่างมาริโอเมาเลอร์นะครับก็มาร่วมในการเป็นทีมไทยแลนด์ด้วยนะครับในโปรเจกต์นี้
ก่อนนี้ก็ใช้ณเดชนคุกิมิยะนะครับดาราดังก็เคยมาร่วมงานมากมายแล้วครับ
ก็เชิญชวนคนไทยส่งกำลังใจให้คว้าชัยในซีเกมด้วย
ถ้าเราเห็นเปิดทีวีมาแล้วเห็นเป็นทีมไทยเราก็เชียร์ทีมไทยสุดใจอยู่แล้วฮะ
ดีใจมากครับโอ้อยากจะฝากกำลังใจนะครับ
ส่งแรงใจไปให้พี่ๆนะครับทีมไทยนะครับ
ที่จะไปซีเกมครั้งที่ สามสิบ นี้ขอให้พี่ๆสู้ๆนะครับ
ขอให้เอาชัยชนะกลับมาให้คนไทยให้ได้ครับผม
ปิดท้ายนะครับเรามีผลฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี
ครับนะครับครั้งที่ยี่สิบเอ็ดก็เป็นการแข่งขัน
รอบรองชนะเลิศของโซนภาคใต้ครับคู่แรกครับ
กัดเข้าประตูตัวเองนาทีสุดท้ายครับส่วนอีกคู่พัทธลุง
ซึ่งระนองนั้นพลาดโอกาสในการขึ้นนำนาทีห้าสิบสองเมื่อชาญชนจอมก่อนยิงจุดโทษไปข้ามคานนะครับ
ก่อนที่พัทธรุงจะได้ประตูชัยนาทีแปดสิบแปดจากจุดโทษของธนินปลอดแก้ว
พัทธลุงก็จะเข้าไปชิงกับสตูนในวันนี้นะครับเวลาสี่โมงเย็นที่สนามกีฬากลางจังหวัดสตูลครับ